คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูประเด็นการเมืองกันหน่อย

มมมมภารกิจชนะ

ประเทศไทยไม่ควรบังอาจพูดเรื่องรถแบบวันเลือกตั้งเลย
ด้วยซ้ำไป พูดก็พูด
แต่เพราะว่าถูกถามและพยายามจะคาดคั้นให้ตอบให้ได้

อย่างน้อยโผล่มาอันหนึ่งเรื่องยืดไป เก้าสิบ วัน

แล้วใครจะบอกว่าอ้าวนี่โกหกไม่มีสัจจะ

คุณมาบีบคอผมไม่พูดผมก็พูดอย่างนั้น ต้องถามพี่ธงชัยก่อนเลยค่ะ
ให้ยืดเวลาวันเลือกตั้งออกไปอีก
มันจะส่งผลกระทบกับอะไรต่อไปจากนี้
ครับ มติสนช สองร้อยสิบสาม เสียงต่อศูนย์ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ
เป็นมติที่ไม่เกินความคาดคิดละเพราะว่ามันเป็นข่าวมาล่วงหน้าอยู่แล้ว
ว่าไป เพิ่มเติม จากที่ คณะกรรมาธิการคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรทของอาจารย์มีชัยในร่างมา
แล้วก็ไปเพิ่มเติมปรับปรุงแก้ไขหลายจุดหลายประเด็นนะครับ
อันนี้เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนเลยนะครับว่า มีความพยายามในการที่จะเลื่อนการเลือกตั้งออกไป
ทุกระยะโดยไม่ได้แยแสรถแบบที่คสชและรัฐบาลวางไว้นะครับ
นอกจาก เก้าสิบ วันแล้วใน ตัวพระราชบัญญัติที่ผ่านผ่านสภา
ติบัญญัติแห่งชาติมาเนี่ยยังมีติ่งต่างๆอีกหลายเรื่องนะครับค่ะ
เรื่องการห้ามสมัคร คนไม่ใช้สิทธิ์ห้าม สมัครรับราชการเป็นข้าราชการของรัฐสภาบ้าง
เรื่องของการที่คนไม่ใช้สิทธิ์อาจจะไปเป็นผู้บริหารในองค์การท้องถิ่นอะไรไม่ได้
อะไรพวกนี้นะครับเป็นเรื่องปลีกย่อยเล็กน้อย
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมมาจากร่างของกรท ทำไมถึงสนชเพิ่มตรงนี้
เขาก็มีเหตุผลของเขาในการที่พูดแต่ว่าในสายตาบุคคลภายนอก
นี่คือการวางทุ่นระเบิด

ตั้งใจที่จะวางทุ่นระเบิด เพื่อให้เกิดชนวนสงสัยว่า เอ๊ะจะขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่า

กล้ายืนยัน ว่า
กฎหมายเลือกตั้งเลือกตั้งฉบับนี้เนี่ย
ต้องถึงสารรัฐธรรมนูลแน่นอน
และส่วนศาลรัฐธรรมนูญท่านจะใช้เวลาในการพิจารณา
มากน้อยยาวนานแค่ไหนนั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
เพราะว่าถ้าประเด็นเดียวก็ไม่ยากนะครับแต่ถ้าหลายประเด็นมันต้องมีการประชุม
ทีละประเด็นทีละประเด็นอะไรเงี้ยนะฮะ มันจะมากกว่า เก้าสิบ วันนะครับ
เป็นสิ่งที่ พวกเราจะต้องมองกันนะช่วยกันมองว่า เก้าสิบ วันอันตรายที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเป็นภาวะที่ ทุกคน รู้ทัน รู้เท่าทันแค่ไหนเพียงไรครับ
ทำไมถึงต้องไปประกาศให้โลกรู้อีกว่าเราจะเลือกตั้งเมื่อไหร่แล้วก็ทำไม่ได้
ผมก็ไม่อยากจะกลับไปคิดนะนะ ที่คุณเจี๊ยบถามนี่ก็หมายความว่ามันกระทบภาวะผู้นำใช่ไหมล่ะ
ผมเคยตั้งข้อสังเกต พลเอกประยุทธ์เนี่ย บอกว่าปลายเดือนพฤศจิกายน
แต่พลเอกประวิตร นะฮะ บอกว่า ต้องเลือกตั้งได้หลังจากกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญสี่ฉบับเนี่ย
เสร็จเสด็จน้ำแล้วนะฮะนะฮะแต่นี้เขาออกมาโผล่มาเนี่ยว่าเก้าสิบวันเนี่ย
นับจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา
วันไหนจะประกาศในราชกิจจานุเบกษายังไม่ทราบ
แต่จะนับไปจากวันนั้นไปเก้าสิบวัน
มันก็สามารถที่จะหน่วงเวลากันได้เต็มเกเต็มที่

ที่จริงกรอบเวลาเนี่ยภายในจำนวนวันเท่าไหร่ภายในเท่าไหร่
แต่ก็ใช้กันเต็มเกกันมาตลอดนะฮะ
อันนี้ก็เอาละเป็นลีลาของเหลี่ยมกฎหมาย
ซึ่ง ถ้ามันเล่นเหลี่ยมกันมากนัก

เสียความสง่างามของกฎหมายหมดครับ อืม

มันน่าคิดว่าเขามีความจำเป็นอะไร
ถึงต้องหน่วงเวลาแล้วก็เลือกตั้งเนิ่น
ให้เลื่อนช้าออกไปเนี่ย

แต่คราวนี้ว่ามันมีหลักประกันอะไร
ว่าเลื่อนออกไปนานแล้วเนี่ย
ถ้าแน่ใจว่าเอาอยู่ก็คุ้มนะ
เพราะว่าพิษของการเลือกตั้ง

มันก็ออกจากวิกฤตที่ผ่านมาไม่ได้สักทีหนึ่ง
ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้ก็เป็นการประเมินอย่างหนึ่ง
ว่าเขาก็อาจจะกลัวผลตรงนั้น
แต่กลัวอย่างนี้แล้วแฝงการเสพติดอำนาจเข้าไปด้วยหรือเปล่า

หรือว่าจะถ่วงเวลาไป
เพื่อให้ผลของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจฐานล่างเนี่ยนะฮะ

ก็เป็นหลักประกันว่าจะไม่เสียของ
ซึ่งมันก็คิดกันมาได้หลายเหลี่ยมร้อยแปด
แต่ว่าเมื่อเขาไม่บอกก็เดากันไปแล้วกันครับ
เขาบอกแล้วเรื่องนี้ไม่ควรถามไม่ควรพูด
นะ นักข่าวก็ไปถามนั่นแหละ อืมค่ะ มัน
คสชกำลังแต่งแต่งตัว
ฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนสีอะไรให้มันพร้อม

แล้วก็ระยะมัน สี่ปีนี้ยังไม่พอนะเวลาตอนนั้น
ยังไม่เคยไม่ได้คิดอย่างนี้ไงเพราะคิดว่ามันจะเป็นอีกแบบ
แต่นี่มันไม่มันไม่ได้เนี่ยมันก็ต้อง เอาหาวิธีแบบใหม่นะวันนี้ก็ต้องเตรียมแต่งองค์ทรงเครื่องใหม่มันก็ต้องใช้เวลา แต่ผมอยากจะฝาก ถึงผู้ใช้อำนาจ
นะครับ ขอโทษนะครับ ก่อนเขารับหน้าที่เนี่ยแม้แต่รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
พวกท่านก็ต้องถวายสัตว์ปฏิญาณตน
ข้าพเจ้าจะทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
และจะรักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูล
เพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนเนี่ย

แล้วแต่พระสยามเทวาธิราชกันแล้วกันครับ
อะไรที่มันจะทำให้ไทยนิยมไปไม่รอด
อันหนึ่งที่เป็นประเด็นก็คือเรื่องนาฬิกาพี่ใหญ่เนี่ย
อันนี้มันยังอยู่ในความรู้สึก

คงจะยากนะเพราะมันต้องยี่สิบห้าเรือน
เขาบอกใส่วนๆค่ะบางทีซ้ำๆ

เพราะวันนี้นะความเชื่อมั่นศรัทธาอะไรมันลดลง
ลดลงโดยก็ทำกันเอง
เรื่องนาฬิกาก็ยังอุ้มชูกัน
แล้วก็มาเรื่องแก้กฎหมายอะไรเนี่ย
คือคือมันไม่คล้ายแบบ

ฉะนั้นทางที่ดีจากนี้ไป
มันก็ต้องอย่าให้มันมีอะไรอย่างนี้ขึ้นมาอีก
แล้วก็เร่งทำงานเร่งอะไรอะไรที่พูดน้อย
ก็พูดให้มันน้อยลงที่ไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะเกิดแรงเสียด
ทานแล้วมันก็กลัวอย่างเดียวก็คืออารมณ์สังคม

เหมือนที่ผ่านมาก็เคยเกิดลักษณะอย่างนี้ขึ้นมา

เรากำลังจะบอกว่าสุดท้ายจะไปรอดหรือไม่รอด
ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมแล้วหลัง จากนี้ครับ

ถ้าหากดูที่ตัวท่านนายกเนี่ยไม่มีอะไรน่าห่วงหรอก
เพราะท่านก็ปรับตัวปรับสภาพอะไรได้ดีพอสมควร
แต่แวดล้อมบริวารก็ดีหรือองค์คาพยพต่าง
องค์กรอิสระต่างๆโดยเฉพาะปปช.
ถ้าปปชตัดสินเรื่องนาฬิกาออกมาแล้วคนยี้เนี่ย
ปปชก็จะขาดความเชื่อถือ
ก็เป็นอันว่าหมดหวังในเรื่องการปราบปรามการทุจริต
หรือการประพฤติมิชอบนะครับ
อาจจะไม่ได้ทุจริตแต่ประพฤติมิชอบก็ผิดเหมือนกัน
ขอฝากไว้ตรงที่ว่า จะทำอะไรก็ทำเถิด
แต่อย่าให้กระทบเหยียบย่ำหัวใจประชาชนนักเลย
โปรดติดตามตอนต่อไป